ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
หลายพื้นที่เริ่มเจอกับอากาศเย็นแล้ว

แต่ว่าทางภาคใต้ค่ะอย่างที่เขตเมืองนครศรีธรรมราช
ฝนยังตกหนักอยู่แล้วก็มีน้ำเอ่อท่วมด้วยนะคะ
ส่วนศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือก็เตือนประชาชนค่ะให้ระวัง
มหายศนันท์ผู้อำนวยการศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือกล่าวว่า สภาพอากาศภาคเหนือตอนบนช่วงนี้แปรปรวน ยังมีฝนท้ายฤดูกาลตกอยู่ หลังฝนหยุดตกก็อาจมีมวลอากาศเย็นจากตอนบนของประเทศแผ่ปกคลุมลงมา
ทำให้อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว
โดยเดือนธันวาคมนี้จะเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเต็มตัวแล้ว
ว่าอุณหภูมิตามยอดดอยจะต่ำกว่า สิบสอง องศาเซลเซียส
และจะเกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
ขณะที่จังหวัดแม่ฮ่องศรอุณหภูมิเริ่มลดลงและมีอากาศหนาวเย็น
โดยเฉพาะบนดอยสูงมีหมอกปกคลุมในตอนเช้า
ประชาชนต่างหาเสื้อกันหนาวไปสวมใส่เพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกาย
ขณะผู้ขับขี่ก็ต้องเปิดไฟหน้ารถเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง
ลงมาดูที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะ มีหมอกหนาปกคลุมบริเวณจุดชมวิว
ผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ในตำบลเสาธงชัย
อำเภอกันธรรลักษณ์โดยเฉพาะหน้าผามีหมอกลงจัดและลมแรง
ท้องฟ้าปิดไม่เห็นทิวทัศน์ทำให้ทัศนวิสัยในการมองเห็นต่ำ
ผู้ขับขี่ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
ส่วนที่จังหวัดบึงกาฬค่ะ ประชาชนจำนวนมากก็พากันไปวิ่งออกกำลังกาย
บริเวณถนนข้าวเม่าริมแม่น้ำโขงหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลบึงกาฬ
ซึ่งก็เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดเพื่อสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย
หลังสภาพอากาศในพื้นที่เริ่มจะหนาวเย็น มีหมอกลงจัด และมีลมหนาวพัดเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
แต่ว่าที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มีฝนตกหนักในเขตเทศบาลเมืองนครศรีธรรมราช
โดยเฉพาะบ้านเรือนประชาชน พื้นที่การเกษตร และถนนในตำบลโพเสด็จ
และตำบลนาเคียนก็ถูกน้ำท่วมเสียหายด้วยนะคะ
นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราช สั่งเจ้าหน้าที่เร่งกำจัดวัชพืชและสิ่งปฏิกูล
เพื่อเปิดทางให้น้ำไหลลงทะเลได้เร็วขึ้น
ล่าสุดสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราช
ออกประกาศเตือนประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ลุ่มและพื้นที่เสี่ยงภัย
ให้ระวังภัยธรรมชาติ พร้อมติดตามสภาพอากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด